ในช่วงนี้นะคะจะพากันไปที่จังหวัดกาลสินค่ะมีการจัดงานประกวดวงดนตรีโปงลางพื้นบ้านนะคะ
มีการตีโปรงลางเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี
และเพลงใต้ร่มพระบารมีค่ะโดยมีนางรำร่วมห้าร้อยคนนะคะ

ที่เก้าค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมีการประกวดวงดนตรีโปงลางพื้นบ้านในงานมหกรรมโปงลางแพรวาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะมีการตีโปงลางจำนวนสามร้อยลางในเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงใต้ร่มพระบารมีที่กาฬสินธุ์
โดยมีนางรำจำนวน ห้าร้อย คนร่วมฟ้อนรำแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นางวนิชชาตั้งใจ วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า โปงลางนะคะเป็นดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดที่มีการพัฒนามาเรื่อยๆ
โดยในเปลื้องฉายรัศมีศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้าน ได้พัฒนาจากเกาะลอที่ใช้ตีไล่นกไล่กาที่มากินข้าวในไร่นาค่ะ พัฒนามาเป็นโปงลาง สามารถเล่นผสมวงกับเครื่องดนตรีอื่นๆได้ด้วย
และวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จมาทรงโปงลาง ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สร้างความปลื้มปิติแก่ประสบกนิกรเป็นอย่างมากค่ะ
ทางจังหวัดนะคะจึงได้มีการจัดให้มีการประกวดแข่งขันโปงลางพื้นบ้านเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมศิลปะการแสดงโปงลางพื้นบ้านให้อยู่คู่จังหวัด